เรื่องนี้นี่เห็นแล้วก็กลุ้มใจเหลือเกิน

ถามว่าผิดกฎหมายไหมคงไม่ผิดอะ
ตอนนี้เขาปลดล็อกกัญชาแล้วนี่แต่อย่างนี้มันจะ ผมว่าไม่เหมาะค่ะ

แล้วอยู่กันเยอะเลย ไม่มีใครห้ามกันเลยเหรอเนี่ย นี่กำลังถูกแชร์กันแบบโอ้โหเยอะเลยนะฮะ
นั่งสูบกัญชากันอยู่ครับทุกผู้ชมครับมีคนเอาคลิปมาลงใส่พรงใส่เพลง
ไว้ให้ด้วยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยสมเนรที่ปรากฏในคลิปอยู่ที่
วัดบ้านหนองเกมสามัคคีธรรมสุธาวาส ตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ที่ประโคนชัยนะ
นะครับ เราก็ไปที่วัดตรงนี้เลยนะฮะวัดแห่งนี้นะฮะได้เจอกับพระอำพันธ์เป็นพระลูกวัดนะครับ
พระอำพันธ์นี่ท่านก็ บอกว่าเนรที่อยู่ในคลิปเนี่ยชื่อบีนะเป็นเนรบีเป็นเด็กในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่ไม่ได้บวชเนรที่วัดนี้นะไม่รู้ว่าบวชที่วัดไหน แต่ว่ามานั่งสูบกัญชาอยู่วัดนี้
นี่โอ้โหแล้วถ่ายกันใหญ่เลย ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่อำพลบอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยที่เห็นทั้งหมดเนี่ย
นี่คือเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้าน ไม่รู้ไปบวชเนรกันตอนไหนยังไง
เราก็เลยถามเอาผู้ใหญ่บอกหน่อยชี้เป้าหน่อยเขาอยู่บ้านไหน
ป้าบอกว่าหลานชายอายุสิบแปด ความจริงหลานชายอยู่ในช่วงถูกคุมประพฤตินะคุณเขียนมาสอน
ถูกคุมประพฤติเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะแล้วเท่าที่ทราบเนี่ย
เหมือนกับเขามีโครงการของสำนักพุทธกับตำรวจเขาร่วมกัน
ให้ผู้ถูกคุมประพฤติเนี่ยที่สมัครใจ
ไปบริการสังคมหรือไม่ก็ไปบวชอ่า
เข้าใจว่าหลานชายเนี่ยคงจะเลือกไปบวชกับเพื่อน
แล้วเป็นยังไงนี่คือไปบวชได้แค่สองสามวันนะฮะ
โครงการบวชเก้าวันนะซึ่งป้าบอกป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน

ยบ เกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ไปหาลูก อ่านี่ข้อมูลจากคุณป้าเขานะ แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยสำนักพุทธกับตำรวจคงต้องมานั่งคุยกันแล้วล่ะ ส่งเด็กที่คุมประพฤติเรื่องยาเสพติดอ้าวไปกลับตัวเป็นคนดีผมว่าเป็นโครงการที่ตั้งใจอยากให้เด็กเนี่ยไปใช้ธรรมะเนี่ยขัดเกลา ค่ะ ใช่ แต่กลายเป็นไปสูบกัญชา ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยตอนเนี้ย นอกจากมีคนไปร้องว่ากลิ่นและควันเนี่ยก่อความเดือดร้อนรำคาญ แต่มันก็